และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณเปิ้ลจากจังหวัดฉะเชิงเซาจะสามารถกู้วิกฤตพิชิตเงินล้านได้หรือไม่กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับพอตอบถูกหนึ่งข้อรับเงินรางวัล ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสน
บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยนะครับและขอให้โชคดีนะครับ
ผมก็มารอลุ้นเฉลยพร้อมกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเหมือนกัน

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกในเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จังหวัดฉะเชิงเศร้ามีอาณาเขตติดกับจังหวัดอื่นกี่จังหวัด

ซึ่งคุณเปิ้ลเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออก
มีอนาเขตติดต่อกับกรุงเทพมหานคร

รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้
บาท อาตุ๋ย
ตุ๋ยอยากฟังเฉลยเรื่องอะไรต่อไป

เพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์เปตองนานาชาติ
เป็นประเทศที่เท่าไรของโลก

ซึ่งน้องไหมเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถ้าถูกข้อนี้นะครับเงินรางวัลคือหนึ่งหมื่นบาท

ประเทศไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหพันธ์เปตองนานาชาตินะครับ
เป็นประเทศที่สิบเจ็ดของโลกนะครับ
เพราะฉะนั้นน้องไหมตอบถูกในข้อนี้
เท่ากับว่าตอบถูกทั้งหมดสองข้อนะครับ
รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ หนึ่งหมื่น บาท

เอาละครับถ้าข้อนี้ข้อที่สามที่ผมจะเฉลย
ถ้าสามารถถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่า
ครอบครัวนี้จะได้เงินแสนหนึ่งนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
การประถมพยาบาลเบื้องต้นครับ
น้าตุ๋ยนะครับเป็นคนที่ตอบคำถามเรื่องนี้
ซึ่งคำถามในเรื่องนี้คือ
เมื่อพบผู้ที่มีอาการบาดเจ็บหรือป่วยฉุกเฉิน
ควรโทรสายด่วนหมายเลขอะไร

ตุ๋ยเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ซึ่งเป็นคำตอบที่

แล้วจะได้ลุ้นเงินล้านกันไหม

นายที่มีต้องเพิ่ม

นายที่มีต้องเพิ่ม

คือ เบอร์โทรสายด่วนของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินหรือที่ย่อมาจากสพชนะครับ
ที่ให้บริการนำส่งผู้ป่วยฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง
ถ้าเผื่อว่ามีคนเท่าคนแก่นะครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็สามารถโทรเรียกได้เลยหนึ่งหกหกเก้านะครับ
เอาละครับสำหรับครอบครัวของพี่เปิ้ลนะครับตอนนี้ตอบถูกทั้งหมดสามเรื่องด้วยการรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท
มาฟังเฉลยข้อต่อไปกันดีกว่าครับมาลุ้นเงินล้านกันว่า
ครอบครัวของคุณเปิ้ลจากจังหวัดฉะเชิงเซาจะสามารถได้เงินทุนไปต่อชีวิตถึงหนึ่งล้านบาทหรือไม่
กับการตอบคำถามในเรื่องสุดท้ายนี้นะครับ พร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมเลือกเฉลยเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง ศิลปะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ข้อใด ไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามกัน

ดุริยะเลือกตอบตัวเลือกที่
หนึ่ง เหลืองกับม่วง ซึ่งเป็นคำตอบที่
ล้านจะแตกอีกหรือไม่
ล้านบาทจะได้หรือไม่กับครอบครัวนี้นะครับ

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีถุงไปแล้ว ก็ได้แล้วแต่ไม่เป็นไรนะ ข้อใด ไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามกันนะครับ
ตัวเลือกที่ถูกต้องนั้นก็คือ
ตัวเลือกที่สามก็คือม่วงกับแดงนะครับ
เรามาสรุปเงินรางวัลของครอบครัวนี้กันก่อนนะครับ
ว่าสามารถทำไปได้ทั้งหมดสามข้อนะครับ
นั่นหมายความว่าได้รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้

เงินจำนวนนี้พี่เปิ้ลตั้งใจว่า

ก็ต่อน้ำปลาปลาค่ะแล้วก็
อาจจะมีซ่อมรอยอุดรั่วบ้านที่สัตว์เลื้อยคลานเข้ามาได้

แต่ที่ลืมไม่ได้นี่ก็คือร่างกายของเรานะสุขภาพของเรา
พยายามจัดสรรปันส่วนให้ดีว่าตรงไหนที่ควรจะใช้ก่อนนะครับ
อยากให้มีสุขภาพที่แข็งแรง

ดีใจมากค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับผมต้องขอบคุณนะครับ
มาถ่ายทอดเรื่องราวดีให้กับเราได้รู้เรื่องราวชีวิตนะครับ
ขอบคุณมากนะจ๊ะขอบพระคุณอย่างสูงนะ
และขอบคุณครอบครัวมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

เวลาทุ่ม สิบห้า นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

เกมต่อชีวิตสวัสดีครับ
ก็ทั้งชีวิตนี้ก็สู้มาโดยตลอด
ดีใจที่ว่าได้เงินกลับไปทำน้ำปลาปลาแล้วยังไงก็ขอขอบคุณ รายการ
ขอบคุณทีมงานทุกๆคน
ขอบคุณผู้ใจดีทุกท่านที่ช่วยสนับสนุน